ขนม คำคุ้นหูและรสชาติคุ้นลิ้นสำหรับคนไทยมาตั้งแต่ในอดีตที่ต้องนึกถึงความหวานความหอมเป็นส่วนประกอบสำคัญของขนม
โดยขนมเป็นการเรียกที่เกิดจากการเรียกสั้นๆจากคำที่เกี่ยวข้องกันอย่างข้าวหนม คือข้าวที่ผสมกับน้ำอ้อยน้ำตาล ส่วนหนมหมายถึงความหวาน
เมื่อเรียกเร็วจึงเหลือเพียงคำว่าขนม ซึ่งขนมนับตั้งแต่อดีตนั้นจะเกี่ยวข้องกับวัตถุดิบสำคัญ
อย่างข้าวและวัตถุดิบตามธรรมชาติท้องถิ่นมาปรุงรสให้เกิดความอร่อยในแบบฉบับของขนมแต่ละชนิด
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน